พาคุณผู้ชมและทั้งสามท่านไปเที่ยวกันหน่อย
ช่วงปีใหม่แบบนี้ไปชายหาดแหลมสมิลากันหน่อย
สงขราคุณผู้ชมครับนักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมกันอย่างสนุกสนานนะครับ
ส่วนบนยอดดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่
นักท่องเที่ยวกว่า สองหมื่น คนแห่ไปกางเต็นท์รับลมหนาวจำนวนมากนะครับ นี่แหละครับ
เป็นภาพของนักท่องเที่ยวเกือบสองหมื่นคนแห่ขึ้นไป
โต้ลมหนาวฉลองคืนเขาดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
กางเต็นต์แบบนี้เลยเขามีจัดไว้ที่สนามย่านะครับ
นี่ก็มีความสุขไปอีกแบบ ใช่ นี่คือบรรยากาศที่บริเวณลานสนามหญ้าที่หน้าที่ทำการอุทยานแห่งชาติ
ส่วนใหญ่เดินทางจากกรุงเทพและภาคกลางขึ้นไปนะครับ
ครอบครัวเนี่ยเตรียมทั้งอาหารไปทำกินกันหน้าเต็นต์
นับถอยหลังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อุณหภูมิเนี่ย เจ็ดถึงสิบ องศา
ผมเห็นคุณพี่คนหนึ่งแกคงท้าลมหนาวเสื้อยืดกางเกงขาสั้น ไม่กลัวไม่กลัว
ไปต่อที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีอีสานของเราเหมือนกัน
สวยมากนะ คึกคักไม่แพ้กันครับนักท่องเที่ยวแห่ไป
รอส่งตะวันคือส่งพระอาทิตย์ของปีเก่ากลับไป
แล้วเอาพระอาทิตย์ของปีใหม่ขึ้นมา ก็มีคนไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนครับ
ทำให้รถติดยาวประมาณสามกิโลเมตรคาดว่าช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะครับ
นักท่องเที่ยวจะขึ้นไปประมาณเกือบ สามหมื่น คนที่ผาแต้มนะครับ
ไปที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงบรายครับชายแดนไทยพม่า
ประเทศเพื่อนบ้านของเรา รถแน่นมากนะฮะ รถเยอะมาก
ซึ่งพบว่านักท่องเที่ยวทั้งคนไทยคนต่างชาติเดินทางไปจำนวนมาก
ทำให้ตลาดการค้าชายแดนแม่สายและตลาดค้าฝั่งท่าขี้เหล็กของพม่า
นักท่องเที่ยวเข้าไปจับจ่ายซื้อของของฝากแล้วก็ของใช้ส่วนตัวกันอย่างคึกคักทีเดียว
อันนี้ก็รวบรวมมาหลายจังหวัดของไทยนะครับ